ท่านผู้ชมครับส่วนคดีนี้เราก็ตามแกะรอยให้นะครับ
คดีที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
เกิดอะไรขึ้นกับคุณครูจันทนีค่ะนะฮะ
นี่คือบ้านนะครับที่เกิดเหตุนะครับวันนี้ผู้สื่อข่าวเราลงพื้นที่อีกครั้งหนึ่งนะครับ
เพราะว่าครูจันทนีเนี่ยเสียชีวิตในสภาพมีร่องรอยของการถูกปาดที่คอนะฮะ
ตามแขนอะไรพวกนี้ก็มีบาดผงบาดแผล ปั๊มหัวใจกันอยู่พักหนึ่งก่อนจะเสียชีวิต
แต่หมู่บ้านตรงนี้บ้านหลังที่พบศพ ครูจันทนีเนี่ย ห่างไปอีกแค่สองซอยไม่กี่ร้อยเมตร
มีพี่สามีพี่ชายนะฮะของสามีของครูจันทนี ก็เสียชีวิตอยู่ในห้องน้ำในบ้าน
ลักษณะก้มหน้าคุกเข่าอยู่แบบนี้นะฮะครูจันทนีอายุหกสิบเอ็ด
พี่ชายของสามีอายุประมาณเจ็ดสิบได้ค่ะคือการเสียชีวิตเนี่ย
ถ้าตามการรับแจ้งของผู้ใหญ่บ้านเนี่ยได้รับแจ้งเรื่องของพี่ชายสามีของครูจันทนีก่อนตอนสี่โมงเย็น
ยังเก็บกู้ศพตรงนี้ไม่เสร็จเลยห้าโมงเย็นชาวบ้านแจ้งว่าเอาครูจันทนีบาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิตอยู่ที่หน้าบ้าน
เกิดอะไรขึ้นนะครับหมู่บ้านแห่งนี้อยู่ที่จังหวัดชนบุรีนะครับ
อำเภอพนัฐนิคมนะครับตำบลไร่หลักทองนะฮะ
นางจันทนีสันติธรรมากรวัยหกสิบเอ็ดปีที่เสียชีวิต
ทุกวันนี้ก็ยังเป็นครูคุณครูสอนอยู่ที่โรงเรียนนะครับ
แต่ว่าเคยมีอดีตเนี่ยเคยมีตำแหน่งเป็นอดีตรองผู้มนวยการโรงเรียนด้วยนะครับโรงเรียนบุญยวิทยาคาร
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปอีกครั้งนะครับท่านผู้ชมครับ
เพื่อไปดูความคืบหน้าของคดีว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะในบ้านเองทรัพย์สินก็ไม่ได้ศูนย์หายอะไรนะฮะ
ร่องรอยการลื้อค้นทรัพย์สินทำร้ายร่างกายอย่างอื่นก็ไม่มีนะครับ
แต่จะฆาตกรรมอำพลางแบบไหนหรือจะทำร้ายตัวเองเนี่ยต้องไล่สืบสวนต่อ
ที่บ้านของครูจันทนีวันนี้นะครับเอาในส่วนของครูจันทนีก่อน
นี่เป็นรถของครูจันทนีเองนะเมื่อวานนี้ยังขับเข้าออกหมู่บ้านอยู่
ออกไปตอนเช้าเข้ามาตอนสักสิบเอ็ดโมงสุดท้ายเนี่ยเสียชีวิตนะครับ
ตำรวจชุดสืบสวนของสพพนัฐนิคมวันนี้มาที่บ้านหลังเกิดเหตุ
มาพร้อมกับสามีของครูจันทนี ชื่อคุณชูชาติสันติธรรมากรนะฮะ
เพื่อมาตรวจค้นในรถนะครับมาดูเรื่องของ เอกสารหลักฐานต่าง
หรือว่าร่องรอยต่างๆในรถคันนี้นะฮะรถของครูจันทนีดูทั้งฝั่งคนขับที่นั่งข้าง
คนขับห้องผู้โดยสาร ที่เก็บของด้านหลังด้วย คือในรถของครูจันทนีเนี่ย
ช่องเก็บของด้านหลังฝากระโปรงรถเนี่ยไปเจอพรมสีเทาปูรองที่พื้นนะครับ
แล้วก็ด้านล่างก็มีพรมสีเทาเนี่ยมันมีแผ่นไม้อัดอยู่หนึ่งแผ่นวางรองอยู่ด้วย
มีถุงพลาสติกใบหนึ่งด้วยมีแผ่นผ้าร่มสีเงินวางอยู่ชิ้นหนึ่งด้วย
ซึ่งเจ้าหน้าที่ตรวจสอบดูแล้วเนี่ยพบว่าเป็นเอกสารในการสอนนะฮะ
แล้วก็มีเอกสารอื่นด้วยเป็นของครูจันทนีหมดเลยนะฮะ
นี่วางอยู่เยอะเลยนะครับมีตุ๊กตาสีชมพูตัวเล็ก
อยู่สองตัวอยู่ที่เบาะที่นั่งผู้โดยสารด้านหลัง
ที่ตัวบ้านเนี่ยที่เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบด้วยนะครับนอกจากในรถนะครับ
ระเบียงหน้าบ้านไปเจอกล่องที่เป็นลักษณะลังเหล้าขาวสี่สิบดีกรี เป็นกล่องโหลนะฮะ
แล้วก็บรรจุขวดเหล้าเปล่าเนี่ยอยู่สิบสองขวด นี่วางอยู่ที่หน้าบ้าน
ข้างข้างมีตระก้าเอกสารวางอยู่นะครับนี่ฮะนี่คือหลักฐานต่างที่เจ้าหน้าที่วันนี้มาตรวจสอบ
ตรวจค้นอย่างละเอียดเลยนะครับใช้เวลาอยู่สักสิบนาทีได้นะฮะในการตรวจสอบนะครับ
สามีของครูจันทนีก็คือ นายชูชาติเนี่ย วันนี้เดินออกมาจากในบ้านนะฮะ
แล้วถือบินใบเสร็จมาด้วยนะครับมีเอกสารด้วยเดินออกมาจากบ้านนี้ครับท่านผู้ชมครับ
แล้วก็เอาไปวางไว้ที่รถเบ้นสีดำที่จอดอยู่ที่หัวมุมปากซอยเข้าบ้าน
คุณชมพู่สลันพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเราก็พยายามสอบถามเรื่องราวนะครับ
ทั้งเรื่องของการรับศพพิธีชาปนกิจศพทั้งของภรรยาของคุณชูชาติ
แล้วก็พี่ชายคุณชูชาติเมื่อวานนี้เสียชีวิตวันเดียวกันเลย
บ้านคนละหลังแค่นั้นเองห่างกันแค่ไม่กี่ร้อยเมตร
คุณชูชาติก็บอกว่าเรื่องงานศพของภรรยานี่เดี๋ยวไว้ค่อยคุย
กันแล้วกันเอาเป็นว่าตอนนี้ ยังไงก็ลองไปดูที่วัดดูบอร์ดที่วัดก่อนกันแล้วกันเรื่องการจัดงงจัดงาน
ส่วนพี่ชายที่เสียชีวิตในห้องน้ำในวันเดียวกันที่บ้านพักเนี่ย หรือแม้แต่ภรรยาเองเนี่ยที่เกิดอะไรขึ้นในบ้านเนี่ย
วานนี้ คุณชูชาติบอกยังไม่ขอให้ข้อมูลนะฮะ

อาจจะเครียดอยู่แล้วก็ยุ่งหลายอย่างในช่วงเวลานี้
กใช่ไหมใช่ไหมคะวันศพตั้งวันแรกเนาะ เพราะวันนี้คือพอจะคุยอะไรได้ไหมครับนิดหนึ่ง ครับ ไม่เป็นไรครับ พี่ชาติไม่เป็นไรอันนี้หนูแสดงความเสียใจด้วยเรื่องงานศพ ก็ไม่เป็นไรครับก็ก็จะไป
ใช่ใช่กำหนดฌาปนกิจวันไหนคะเนี่ยอะไรนะคะกำหนดชนะฌาปนกิจวันไหนคะพี่พี่ชาติ ไม่ผมไปแล้วครับ

ไปแล้วครับผมไปแล้ว ได้ได้ นี่ฮะมา
เอาเอกสารอะไรมาวางเข้ามาที่รถแล้วก็กลับเข้าไปในบ้านอีกครั้งหนึ่งนะครับทุกผู้ชมครับ
คือช่วงที่กลับเข้าไปในบ้านอีกครั้งนึงเนี่ย

เราเห็นสามีคุณของครูจันทนีเนี่ยนะฮะเปิดประตูบ้านซึ่งเป็นประตูเหล็ก
ค่ะนี่นะฮะเดี๋ยวท่านผู้ชมดูตรงนี้นะครับ
เพราะตำรวจเนี่ย ขอเข้าไปตรวจค้นในบ้านนะครับ
เจ้าหน้าที่เนี่ยบอกว่าได้เข้าไปตรวจข้างในเนี่ย
หลังจากข้างนอกกับในรถเนี่ยใช้เวลาอยู่สักสิบนาทีนะครับ
จากนั้นก็เข้าไปต่อข้างในต้องเปิดประตูเหล็กก่อนนะฮะไปตรวจในชั้นหนึ่งกับชั้นสอง
แล้วก็ห้องครัวกับห้องนอนด้วย รวมทั้งห้องน้ำด้วยนะ
ห้องน้ำที่เจอครูจันทนีก่อนก่อนที่จะถูกอุ้มมาที่หน้าบ้าน
มาปั๊มหัวใจแล้วเสียชีวิตนะครับ ชุดสืบสวนบอกว่ามาหาพยานหลักฐานเพิ่มเติมนะครับ
โดยเฉพาะเอกสารหลักฐานต่างที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินธุรกิจ
ตรวจในรถจักรยานยนต์ก็มีนะฮะ
เพื่อหาหลักฐานต่างเพื่อไปประกอบสำนวนคดี
แล้วก็การสืบสวนขยายผลต่าง
เพราะมันต้องเอาให้สิ้นสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับครูจันทนี
หลังจากเข้าไปอยู่ข้างในเนี่ยไปตรวจค้นหลักฐานต่าง
ข้างในนี่นานนะฮะชั่วโมงกว่านะครับชั่วโมงกว่า
นะ นี่ฮะ ตรงเนี้ยคือตำรวจบอกให้ คุณชูชาติสามีของครูจันทนี
ลองจำลองการล็อกประตูเหล็กหน้าบ้านให้ดูหน่อย ค่ะ
ลองล็อกจากทั้งด้านในกับทั้งด้านนอกเลยนะ
ลองทุกอย่างเลยว่าถ้าล็อกจากข้างในล็อกแบบไหน
ล็อกจากข้างนอกล็อกแบบไหน
เจ้าหน้าที่ก็บันทึกเป็นคลิปวีดีโอเอาไว้
บอกว่าต้องการเป็นข้อมูลเกี่ยวกับแนวทางการสืบสวนสอบสวน
เพราะอย่างที่ทราบเมื่อวานนี้ครูจันทนีกลับมาถึงบ้านสิบเอ็ดโมง แล้วเพื่อนบ้านบอกว่าคุณชูชาติเนี่ยมาถึงสักสี่โมงกว่า
มาถึงก็โอ้ยอุ้มครูจันทนีออกมาจากในบ้านมาอยู่ที่หน้าบ้านตัว ตัวรั้วหน้าบ้านแล้วก็โทรเรียกหลานมาช่วยกันปั๊มหัวใจสุดท้ายเสียชีวิต
แต่มันเกิดอะไรขึ้นในช่วงระหว่างวันนั่นไง นี่นะฮะตรงนี้นะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ให้ลองล็อกประตูเปิดปิดเข้าออกจากด้านนอกด้านใน
หลังจากที่คุณชูชาติพาตำรวจเข้าไปตรวจค้นในบ้านเสร็จนะครับ
คราวนี้ก็ล็อกจริงแล้วนะ ล็อกประตูบ้านจริงแล้วแล้วก็ถือเสื้อเชิด
ตัวออกมาจากบ้าน ไปที่รถที่จอดอยู่ที่หัวมุมปากซอยของตัวบ้านนะครับ
เราก็พยายามพูดคุยสอบถามกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
โดยเฉพาะเรื่องของพี่ชายนะ พี่ชายคุณชูชาติก็เสียชีวิตในห้องน้ำที่บ้านอีกหลังนึง
ว่ามันจะเกิดจากการล้มจากอุบัติเหตุหรือว่ามันจะเชื่อมโยงเชื่อมโยงกับเรื่องภรรยาที่เสียชีวิตที่บ้านเหมือนกันหรือเปล่า
แต่ครูจันทนีเขาจะมีร่องรอยการถูกปาดที่คอใช่ไหม
แต่คุณชูชาติก็ไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็ ขับรถออกไป

อันนี้ฮะการหาพยานหลักฐานเพิ่มเติมในวันนี้ของตำรวจนะครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าต้องหาคำตอบให้ได้ล่ะค่ะ
ว่าเกิดอะไรขึ้นกับสองศพนี้นะคะครับ
สำหรับพี่ชายของสามีคุณครูจันทนีเนี่ย
เขาคาดว่าเป็นอุบัติเหตุว่าเป็นลมล้มพับแล้วก็เสียชีวิตไปในห้องน้ำ ครับ
แต่ว่าทางฝั่งของครูจันทนีเนี่ยมันมีบาดแผล
เขาเชื่อกันว่ามันเป็นเหตุฆาตกรรมว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เดี๋ยวฟังเสียงบรรยากาศตรงนี้นิดนึงนะคะ ชาติไปงานศพต่อปะคะเนี่ยใช่ไหมไปงานศพต่ออ๋อจริง ติดใจอะไรไหมที่แบบพี่ชายกับภรรยาตายพร้อมกันแบบนี้ค่ะพี่ บอกได้อยากให้เจ้าที่ตำรวจเร่งคลี่คลายคดี ไหมคะ เฮียคิดว่าเป็นเรื่องของการฆ่าตัวตายไหมฮะ
ที่นักข่าวของเราถามว่าเป็นการฆ่าตัวตายหรือเปล่า

ว่าครูจันทนีเหมือนมีอาการป่วยอาการซึมเศร้า
แล้วเคยบ่นว่าไม่อยากอยู่อะไรแบบนี้ค่ะ
แต่ว่าศพของครูจันทนีเนี่ยมีบาดแผลปาดที่คอ
แต่เหมือนกับว่าเป็นมีดที่มันไม่ค่อยคมมาก
คือเหมือนกับเฉือนหลายทีแล้วแผลมันก็ค่อนข้างจะเวอะหวะ
ก็เลยไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่

เพราะว่าเราค่อยแกะรอยไปเรื่อยแล้วมันก็ค่อยมีหลักฐานที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ
คือในหมู่บ้านที่เกิดเหตุนะคะคุณผู้ชมหมู่บ้านนี้ก็มีตำรวจสพพนัฐนิคม
เข้าไปคุยกับทุกหลังคาเรือนเลยนะคะ ไปคุยกับทุกหลังเลย
ไปขอดูบัตรประชาชนของลูกบ้านแต่ละหลัง
โดยเฉพาะบ้านที่อยู่ใกล้กับบ้านของผู้ตายค่ะ

ก็จะเป็นแนวทางในการสืบสวนหาเบาะแสของคนร้ายมาดำเนินคดี
ซึ่งลูกบ้านทุกคนก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี
ทีนี้ค่ะดูตรงนี้ดีดีเรามีหลักฐานชิ้นสำคัญเป็นคลิปกล้องวงจรปิดมุมถนนใกล้บ้านของครูจันทนีครับกล้องวงจรปิดภาพนี้นี่นะคะเห็นรถเป็นฟอร์จูเนอร์สีดำคาดว่าเป็นรถของสามีครูจันทนีขับเข้าไป๓สิงหาคม๑๖นาฬิกา๔๓นาทีก็คือตามเวลาในกล้องวงจรปิดเลยตรงนี้ก็คือผ่านปากท
ใช่ค่ะเรามีอีกภาพหนึ่งที่ให้ดูไปเมื่อวานหน้าหมู่บ้านนะคะว่ารถฟอร์จูเนอร์สีดำขับเข้ามาสี่โมงกว่าแล้วพอเข้ามาในหมู่บ้านก็ได้ภาพนี้มา
ก็สี่โมงกว่า ก็จะเห็นว่าขับเข้าไป ครับ
แล้วก็ไปทางแถวแถวหัวมุมปากซอยเข้าบ้าน อืม
แล้วสามีของครูจันทนีก็จะเข้าไปในบ้านอันนี้คือภาพหน้าหมู่บ้าน
ภาพขวามือนะคะภาพหน้าหมู่บ้านเวลาก็สี่โมงกว่าเหมือนกันแล้วมันก็จะมาต่อเนื่องกับภาพซ้ายมือคือภาพด้านในหมู่บ้าน
ใกล้กับบ้านแล้วก็จะเห็นรถขับเข้าไปแบบนี้คือรถของสามีครูจันทนีผู้เสียชีวิต
ทีนี้ตรงนี้ค่ะมันจะมีช่วงเวลาสิบหกนาฬิกาสี่สิบหกนาที
จะเห็นภาพผู้ชายคนนึงขี่รถจักรยานยนต์นี่ค่ะคันนี้ค่ะ
ขี่รถจักรยานยนต์ใส่แจ็คเก็ตสีดำใส่กางเกงยีนขายาว
รองเท้าผ้าใบสีเขียวใส่หมวกกันน็อกเต็มใบครับ
กร้าหน้ารถมีของลักษณะคล้ายถุงผ้าวางอยู่อ่า
คือรถจักรยานยนต์คันนี้ตามหลังรถของสามีครูจันทนีไปห่างกันประมาณสามนาที
สามนาที ห่างกันสามนาที
เป็นรถจักรยานยนต์ฮอนเดอร์เวฟสีดำนะคะมีแถบขาว
ไม่เห็นป้ายทะเบียน ก็คือมันเข้ามาในเวลาไล่เลี่ยกับรถของสามีครูจันทนีอะค่ะ ครับ
เข้ามาใกล้ใกล้กับบ้านของครูจันทนีเลยอะค่ะแล้วเหมือนกับว่าจะเลี้ยวขวาเข้าไป
มุ่งหน้าไปบ้านครูจันทนีด้วยซ้ำก็เลยไม่แน่ใจว่า รถจักรยานยนต์คันนี้ อ่า
เป็นบุคคลต้องสงสัยหรือไม่อันนี้ยังยังไม่ได้ฟันทงนะคะ
แค่เป็นการตั้งข้อสังเกตนะคะว่ารถจักรยานยนต์คันนี้เนี่ยภาพหน้าหมู่บ้าน
ขี่เข้ามาขี่ไปเรื่อยแล้วก็มุ่งหน้าไปทางที่จะไปบ้านของครูจันทนี ครับ
แล้วภาพเมื่อสักครู่นี้ก็จะเห็นว่าไล่หลังไปเนี่ย
คันนี้ไล่หลังรถของสามีครูจันทนีไปห่างกันสามนาที
อันนี้ไม่แน่ใจค่ะว่าเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวอย่างไร
แต่ว่าในมุมทางคดีเนี่ยตำรวจบอกว่าก็ต้องตรวจสอบให้หมดนะคะ
เพราะว่าก็ไม่เห็นป้ายทะเบียนไม่อะไรด้วย
เนี่ยค่ะลักษณะเป็นแบบนี้แล้วแต่งตัวค่อนข้างจะมิดชิดปิดหมดทุกอย่าง
เมื่อวานเข้าบ้านสองรอบช่วงบ่ายกับช่วงสี่โมงกว่า ช่วงบ่ายสองกับสี่โมงค่ะ
แต่สี่โมงกว่าเนี่ยคล้อยหลังไปสามนาทีเนี่ย
มีจักรยานยนต์คันนี้ตามมานะฮะท่านผู้ชมครับ
คุณชมพู่สรรพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเรา ตามหาจนเจอผู้ชายที่ขี่จักรยานยนต์
เขาบอกว่าโอ้โหผมนี่ไม่เกี่ยวข้องอะไรเลยนะ
ผมเนี่ยบ้านอยู่ซอยเดียวกับผู้ตาย

นี่ฮะนี่พี่ชูชัยอายุสี่สิบเจ็ดปี

หมวกกันน็อกก็นี่เลยฮะหมวกกันน็อกที่ใช้ขี่ไปเนี่ยนะครับ
ก็ยังวางอยู่ที่รถนะครับก็นี่ฮะ
เพราะฉะนั้นเขาบอกว่า อย่ามาเข้าใจผิด

ผมก็คนในหมู่บ้านนี่แหละก็ขี่รถเข้าออกตามปกตินะ
แจ็คเก็ตแขนยาวสวมกางเกงขายาวใส่หมวกกันน็อกเต็มใบขี่รถเข้ามา
มันใกล้เคียงกับช่วงเวลาที่สามีครูจันทนีเขาขับรถเข้าบ้านไปนะครับ
พี่ชูชัยเนี่ยยืนยันว่าไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วยนะ
ไม่รู้เห็นอะไรด้วยทั้งสิ้นไม่ใช่ผู้ต้องต้องสงสัยอะไรด้วย
เนื่องจากวันเกิดเหตุขี่รถกลับมาจากทำงาน
ก็เข้าบ้านก็ซอยเดียวกันก็ต้องขี่มาทางเดียวกัน
จังหวะที่ขี่รถเข้าบ้านยังเห็นคุณชูชาติยืนอยู่หน้าบ้านเลยนะ
ที่ว่าขี่ตามหลังมาสามนาที
พอผ่านหน้าบ้านครูจันทนีเนี่ยเห็นนายชูชาติสามีครูจันทนียืนอยู่หน้าบ้าน
แล้วกวักมือเรียกให้คนมาช่วย บอกว่าช่วยด้วยช่วยด้วย
มีคราบเลือดติดอยู่ที่เสื้อกับที่แขนด้วย
แต่ตอนนั้นเนี่ยยังไม่เห็นครูจันทนีที่ว่าถูกอุ้มมาวางอยู่ที่หน้าบ้าน
ตอนนั้นพี่ชูชัยบอกผมเห็นอย่างนั้นผมก็ขี่รถเลยไปก่อน
เพื่อจะเข้าไปในบ้านไปจอดรถก่อนนะ
ยังไม่ได้แวะออกมาดูอะไรก่อนที่จากนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นตามข่าว
แต่ว่าสุดท้ายครูจันทนีก็เสียชีวิต
ทีนี้รถจักรยานยนต์คันนี้พี่ชูชัยบอกแล้วว่าผมเองที่อ้างว่าเป็นรถจักรยานยนต์ต้องสงสัยผมเองผมไม่เกี่ยวผมก็เป็นลูกบ้านนี่แหละ
งั้นอันนี้ก็อาจจะตัดไปได้สักส่วนหนึ่ง
แต่ทีนี้ค่ะมันมีอีกประเด็นคุณผู้ชมตามกับเราต่อนะ
มันมีประเด็นที่ว่ามีเพื่อนบ้านที่อยู่บ้านตรงกันข้ามกันกับบ้านของผู้เสียชีวิต
เขาเคยมีปัญหากันเกี่ยวกับเรื่องของการย้ายเสาไฟฟ้าออกจากหน้าบ้าน
ทีมข่าวของเราก็ไปหาข้อมูลประเด็นนี้มาให้
นางแก้วนามสมมุตินะคะเป็นเพื่อนบ้านของผู้เสียชีวิตนะคะ
ที่เราได้ข้อมูลมาว่าเคยมีปัญหาขัดแย้งกัน
กับนายชูชาติสามีของครูจันทนี
เขาบอกว่าเขาขอชี้แจงหน่อย

ที่ผ่านมาเคยมีปัญหาขัดแย้งกับนายชูชาติจริง
แต่โอ้ยเรื่องมันนานเป็นสิบปีแล้ว

คือตอนนั้นน่ะมีปัญหาเรื่องของการย้ายเสาไฟฟ้าออกจากหน้าบ้าน
เพราะว่าเธอซื้อบ้านแฝดสองหลังที่หัวมุมฝั่งตรงกันข้ามกับบ้านของผู้เสียชีวิต
แล้วพบว่าที่หน้าบ้านมีเสาไฟอยู่
มันเป็นเรื่องที่ผิดห่วงจุ้ยอยากจะย้ายเสาไฟออกไป
อยากให้หน้าบ้านมีทางเข้าออกสะดวกมากขึ้น
เพราะเสาไฟมันขวางเหมือนกับกลางบ้านเลยอะครับ
ก็เลยแจ้งเรื่องขอย้ายเสาไฟแจ้งเรื่องไปที่การไฟฟ้า
แต่มาติดปัญหาก็เพราะว่านายชูชาติกับเพื่อนบ้านอีกหลัง
เขามีมิเตอร์ไฟติดอยู่ที่เสาไฟนี้ แล้วไม่ยอมให้ย้ายเสาไฟ
เพราะอ้างว่าสายไฟเนี่ยมันจะพาดหลังคาบ้าน
นายชูชาติสามีของครูจันทนีนะคะ

กดดันเขาจนสุดท้ายก็ไม่ได้ย้ายเสาไฟ
นางแก้วเพื่อนบ้านคนนี้ยืนยันว่าปัญหามันนานแล้ว
สิบกว่าปีแล้วไม่ได้ติดใจอะไร
ไม่ใช่ปมที่จะนำมาสู่ความขัดแย้งอะไรกับผู้เสียชีวิต
เพราะความจริงแล้วเนี่ยขัดแย้งกับสามีของผู้เสียชีวิต ซึ่งเรื่องของการแก้ปัญหาเขาก็ไม่มีทางใช้ความรุนแรงอยู่แล้ว
ทีนี้เขาก็เลยบอกว่าไอ้ปัญหาเรื่องเสาไฟเมื่อสิบปีก่อนเนี่ยมันไม่ได้ย้าย
เขาก็เลยตัดสินใจทุบรัวบ้าน ขยายประตูแทนเนี่ยค่ะ ครับ
ก็คือแก้ปัญหาตรงนั้นไปแล้วเรื่องมันก็จบ
ทีนี้นางแก้วบอกว่า บ้านของเธอติดกล้องวงจรปิดนะคะ
ที่ติดก็เพราะว่านายชูชาติสามีของผู้เสียชีวิตเนี่ย
ชอบเอาก้อนหินมาเครื่องใส่หลังคาบ้านของเธอเธออ้างแบบนี้นะ
กระเบื้องหลังคาแตกต้องซ่อมต้องทำสีใหม่
นายชูชาติบอกว่าปลาหินใส่หลังคาเพื่อนบ้านเพราะรำคาญนกพิราบบนหลังคา

เธอบอกว่าที่ผ่านมานายชูชาติสามีของผู้เสียชีวิตเนี่ยเขาก็มีพฤติกรรมแปลกนะ
ชอบถือปืนน่าจะเป็นบีบีกันเดินตามซอยไล่ยิงนกตามหลังคาบ้านเพื่อนบ้าน
ไล่ยิงนกตามเสาไฟ เธอบอกว่าเธอก็รู้สึกว่าไม่ค่อยจะปลอดภัยแล้วล่ะ
เพื่อนบ้านเคยเตือนนายชูชาติเหมือนกันว่าทำแบบนี้ทำไมนายชูชาติบอกว่า
สิ่งที่ทำอยู่มันดีแล้วมันถูกต้องแล้วคือเขาตอบมาแบบนี้ ครับ
นางแก้วที่เป็นเพื่อนบ้านก็เลยบอกว่า คือเอาจริงๆเลยนะ
เหมือนกับนายชูชาติเนี่ยไม่ค่อยจะชอบสามีเธอด้วย
แล้วเหมือนกับว่าเวลาเจอหน้ากัน นายชูชาติก็เหมือนกับเรื่องของการยกมือไหว้
ยกมือไหว้อะ แล้วเหมือนกับไม่อยากจะทักจะทายกันอะไรแบบเนี้ย
ครับเธอเลยบอกว่าเป็นเพื่อนบ้านกันนะ
แต่ตัดสินใจว่าไม่ยุ่งกับนายชูชาติดีกว่า
ส่วนพฤติกรรมของนายชูชาติและตัวครูจันทนีที่เสียชีวิตเนี่ย
เพื่อนบ้านบอกว่าเอาจริงระหว่างสามีพระยาคู่นี้ก็ไม่ค่อยเห็นความรุนแรงอะไรเกิดขึ้น
แต่มันมีความผิดปกติเพราะว่าตัวสามีพูดน้อย
แล้วไม่ค่อยพูดกับภรรยาเหมือนเขาห่างกัน

ห่างกันจนเพื่อนบ้านมองว่า
เหมือนกับเขาไม่ใช่สามีภรรยากันแล้วหรือเปล่า
แต่เพื่อนบ้านบอกว่าก็พร้อมให้ความร่วมมือกับตำรวจอย่างเต็มที่

ทั้งเรื่องของการเข้าให้ปากคำ
แต่ก็ยอมรับว่ากล้องวงจรปิดที่บ้าน
ก็เลยวันที่เกิดเหตุไม่สามารถบันทึกอะไรเอาไว้ได้

ก็อยากจะบอกว่าวันนั้นเราไปทำงานตั้งแต่เช้า

มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วที่ที่จะมีใครมาเปิดประตู ให้คุณได้ดูว่ากล้องวงจรปิดแต่หลังจากที่เรากลับมาทางตำรวจมาขอความร่วมมือ

มันจบไปแล้วตั้งแต่ที่เราทุบกำแพงแล้วค่ะ

โดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ความรุนแรง
เพราะว่าเขามาปลาหลังคาบ้านค่ะ
เขาบอกว่านกมันสกปรกแต่ว่าแต่เราไม่เคย
แต่เราไม่เคยเห็นเขาปลาหลังคาบ้านตัวเอง
มันก็ไม่ได้โดนบ้านเราบ้านเดียวนะมันก็มีบ้านอื่นแถวนี้เขาก็โดนเหมือนกัน
ดีทุกอย่างไม่เคยมีปัญหากับใครยกเว้นเราเนี่ย
คือเรารู้สึกว่ามันเป็นการคำพูดที่เฉพาะเจาะจงมากเกินไป
แล้วอีกอย่างหนึ่งคือคือมันเป็นปัญหาเก่า

ถ้าคุณชูชาติอยากจะอธิบายชี้แจงตรงไหนว่ายังไง

จะได้ชัดเจนเผื่อตรงไหนคิดว่าเออมันใช่ไม่ใช่อย่างไรนะครับ
ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมครับผู้สื่อข่าวของเราได้คุยกับเพื่อนบ้านคนหนึ่ง
ที่อยู่หลังบ้านหลังบ้านนี่ติดกับหลังบ้านของครูจันทนี
ครับนี่ฮะชื่อว่านางกาญจนานะครับอายุหกสิบแปดปีแล้วนะครับคุณป้า
กาญจนา คุณป้าเนี่ยบอกว่า ป้านี่ถ้าดูจากภาพในกล้องวงจรปิด
ป้ากำลังนั่งกินขนมอยู่นะฮะตอนที่เห็นรถฟอร์จูเนอร์สีดำของนายชูชาติ
ขับเข้ามาในหมู่บ้านผ่านข้างบ้านไปนะครับ แล้วก็ไปจอดที่หัวมุมปากซอย
เข้าบ้านก่อนจะเดินเข้าบ้านอะนะฮะ คุณป้าบอกว่า ตอนนั้นเนี่ยเห็นว่านายชูชาติเนี่ย
เดินออกมาที่ตัวรถมาหยิบของบางอย่างจากในรถด้วยนะครับ
หลังจากที่จอดรถแล้วก็เดินเข้าบ้านไปก่อน
แล้วเดินกลับเข้าไปบ้านอีกครั้งหนึ่งซึ่งก็ไม่ได้เอกใจอะไรนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ช่วงเย็น
คุณป้ากาญชนาบอกว่ากำลังรีดผ้าอยู่หลังบ้านตอนนั้นอะ
ก็นั่งบ้างเดินบ้างรีดผ้าไปด้วย ซึ่งด้านหลังบ้านจะอยู่ติดกับฝั่งห้องน้ำ
ของบ้านผู้เสียชีวิต ช่วงนั้นได้ยินเสียงเสียงเหมือนคนร้องด้วยความเจ็บปวด
ลักษณะแบบเหมือนร้องแบบกัดฟันกรีดร้องอะนะ นี่ฮะบ้านเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ
บ้านจะติดกันแล้วก็เป็นช่วงห้องน้ำเนี่ยติดกันนะครับ
แต่ก็ไม่ชัดเจนว่าเป็นเสียงผู้หญิงหรือเสียงผู้ชาย
จนผ่านไปสักพักถึงรู้จากเพื่อนบ้านนั่นแหละว่า
เอ้า บ้านครูจันทนีเนี่ยมีเหตุถูกฆ่าปาดคอเกิดขึ้น
แต่ก่อนเกิดเหตุไม่เห็นความผิดปกติอะไรนะฮะ
คุณป้ากาญจนาบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตกใจมากแล้วก็เสียใจด้วยนะครับ
แต่มันก็มีความแปลกใจอยู่บางส่วนอยู่เหมือนกัน

เปล่าเขาเขามีคนแก่ เราก็ ไม่แน่ มันร้องแบบเหมือน เหมือนแบบตกใจว่าเห็นอะไร หรืออะไร อย่างเงี้ยเราโอ้โหอะไรเรื่อยๆเราก็ไม่แน่ใจ เพราะเราไม่ได้จำใช่ไหม แล้วเราก็ไม่ได้นึกว่ามันจะมีอะไร อ่า ไอ้เสียงร้องยังไงแม่ลองทำ เออเออร้องยังไงประมาณไหนประมาณไหน เออเออ มันมีรถจักรยานยนต์เห็นรถคุณแม่ช่วงที่คุณแม่กำลังนั่งกินขนมอยู่นะมันจะมีรถจักรยานยนต์สีดำขับผ่านแม่เห็นไหม เราไม่ทันสังเกตอะเพราะรถคือรถจักรยานมัน

จันทนีบอกว่าขอว่าไม่ให้บันทึกภาพนะระหว่างการประกอบพิธีทางศาสนางานศพเนี่ยเพราะว่าเป็นเรื่องส่วนตัวเขาก็บอกว่าเขาก็เสียใจกันมากแล้วอย่ามาซ้ำเติมกันรายละเอียดทางคดีก็บอกตำรวจให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ไปหมดแล้วเนี่ยนะคะในชูชาติก็บอกกับทีมข่าวว่าขอไม่ให้ถ่ายก็แล้วกันครับ

นี่นะคะทีนี้ค่ะก็ต้องไปคุยกับทางตำรวจดูว่า
ตกลงแล้วตำรวจมองว่า

กับครูจันทนีอดีตรองผอท่านเนี้ย

เพราะว่าตอนแรกเราก็ไม่แน่ใจเพื่อนบ้านบอกว่าเอ๊ะเป็นการฆ่าตัวตายหรือเปล่า

พันธุ์ตำรวจเอกถาวรนาใจเย็นผู้กำกับสพพนัฐนิคมบอกว่า
ตำรวจกำลังสืบสวนหาข้อมูลคนร้าย
ตอนนี้อยู่ระหว่างไล่ดูกล้องวงจรปิดแถวนั้น
สอบปากคำพยานแวดล้อมตำรวจบอกว่าไม่น่าจะใช่การฆ่าตัวตายนะคะ
คุณผู้ชมค่ะ ตำรวจบอกว่าตั้งไว้สองประเด็น ครับ
หนึ่งคือความขัดแย้งส่วนตัวสองเป็นการฆ่าชิงทรัพย์
นี่นะคะ ทีนี้ค่ะส่วนศพของนายชูศักดิ์
พี่ชายสามีของครูจันทนีค่ะก็คือพี่ชายของคุณชูชาติเมื่อสักครู่อะค่ะ
ก็ต้องรอผลชนสูตรจากโรงพยาบาลชนบุรีนะคะ
ว่าสาเหตุการตายเกิดจากอะไร
อันนี้ก็ต้องตรวจพิสูจน์ว่าเป็นเหตุฆาตกรรมหรือว่าเสียชีวิตเอง
แต่กรณีนายชูศักดิ์เนี่ยเพื่อนบ้านคนใกล้ชิดเขาคาดว่า
อาจจะเป็นการเสียชีวิตเองเป็นลมล้มไปแล้วก็เสียชีวิต
ครับ เหตุการณ์มันเกิดขึ้นพร้อมกันสองบ้านเลยนะฮะเมื่อวานนี้นะครับ
ท่านผู้ชมครับวันนี้เราได้คุยกับ แม่ครัวของโรงเรียนบุญยวิทยาคารนะครับ
ซึ่งทำงานที่เดียวกับทางครูจันทนี นี่ฮะ ชื่อว่าคุณอังคณานะครับ ค่ะ
เธอบอกว่าวันที่เจอศพเมื่อวานนี้เนี่ยเธอกับชาวบ้านแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านในหมู่บ้านเนี่ยนะครับ
ผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่เนี่ย ได้รับแจ้งก็เลยไปดูศพนายชูศักดิ์พี่ชายของนายชูชาตินะครับ
ตอนนั้นไปถึงพบว่าล้มฟุบเสียชีวิตอยู่ในห้องน้ำของบ้าน
แล้วช่วงที่กำลังไปดูศพของนายชูศักดิ์เนี่ยแหละผู้ใหญ่บ้านได้รับแจ้งว่า
พี่ชายของนายชูชาติที่เสียชีวิตที่บ้านเนี่ยตอนนั้นเนี่ยมีเหตุเกิดขึ้นที่บ้านของนายชูชาติด้วย
เกี่ยวกับครูจันทนีนะครับ ซึ่งพอได้รับแจ้งเนี่ยก็โทรแจ้งให้กับนายชูชาติรู้นะครับ
ยังไม่ได้มาดูศพพี่ชาย แล้วก็ถึงแจ้งมาว่าเอ้ามาเจอภรรยาเนี่ย
ถูกทำร้ายนะครับแล้วก็เสียชีวิตอยู่ที่บ้านเหมือนกัน
เธอบอกเธอตกใจมากเพราะที่ผ่านมาเธอกับครูจันทนีก็พูดคุยกัน
ตลอดนะครับครูจันทนีเป็นคนอัธยาศัยดียิ้มแย้มแจ่มใส เป็น
กับทุกคนในโรงเรียนไม่คิดว่าจะมาถูกทำร้ายจนเสีย

ก่อนจะเกิดเหตุที่โรงเรียนเนี่ย ก็ถ้าจะถามว่ามีความผิด
ปกติอะไรกับครูจันทนีเกิดขึ้นบ้างไหมก็พอมีนะฮะอย่างเช่น
เพื่อนครูเนี่ยบอกว่า ครูจันทนีไม่ค่อยคุยกับใครนะครับช่วงหลัง
หลังนี้นะครับดูเงียบซึมแล้วดูเครียดผิดปกติ ทุกคนยังสงสัย
ให้ใครฟังไม่เคยปรับทุกข์ให้ใครฟังก็เลยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่
พี่ก็จะสนิทกับ เหล่าซือแต่ละคนเนอะที่มาวันที่เกิดเหตุอะ
เขาก็เล่าให้ฟังนั่นแหละว่าวันนั้นน่ะพี่อะพี่คนที่เสียชีวิตเนี่ย
เขาก็จะไม่พูดไม่จาไม่พูดไม่จาอะไรกับใครเลยอะวันนั้นอะ
วันที่เสียชีวิตพี่งงเลย
พี่ไม่เคยเจอแล้วแบบรู้สึกว่า
ใครทำแกแล้วแกก็ไม่เคยมีปัญหาใครอะไรอย่างนี้
ทำไมแกเกิดเรื่องขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยเออ
แล้วเราอยู่มาลักษณะคู่ของเขาอะ
เขาก็แลไม่ค่อยมีปัญหาไม่มีอะไรกันอยู่แล้ว

ทางนายกแป๊ะก็โทรประสานว่าพี่ชายเสีย
ที่บ้านเลขที่ตรงเนี้ยหกสี่เนี้ย
อ่า ก็ประสานไปนั่นแหละ
แกก็แกก็รับสายนะว่า คือรับสายว่ารู้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
คือเดี๋ยวจะมาอะไรประมาณนี้แต่ก็คือก็ไม่ได้เข้าไป
ก็เหมือนกับว่าเข้ามาที่บ้านภรรยาก่อนบ้านที่ของแกอยู่เนี่ย
แล้วก็มีการแจ้งอีกว่า เมียเสียเมียโดนทำร้ายอะไรประมาณนั้นแหละ
ล่าสุดช่วงค่ำที่ผ่านมานี่เองครับทุกผู้ชมครับ
ประมาณหนึ่งทุ่มเนี่ยฮะชุดสืบสวนของสพพนัฐนิคม
ไปที่บ้านหลังเกิดเหตุอีกครั้งนะครับทุกผู้ชมครับ
ก็ไปพูดคุยกับชาวบ้านในพื้นที่นะฮะ
แล้วก็ ไปตรงบ้านฝั่งตรงข้ามบ้านหลังเกิดเหตุเนี่ย
ตลับเมตรวัดความยาวระยะห่างจากหน้าบ้านที่เกิดเหตุ
ถึงหน้าบ้านเพื่อนบ้านฝั่งตรงข้ามด้วย
แล้วก็เดินสอบถามข้อมูลจากพยานในหมู่บ้าน

ก็คงจะถามเกี่ยวกับเรื่องของพยานแวดล้อมต่าง
เพราะว่ามันแม่สองบ้านนี่มีผู้เสียชีวิตแล้วก็เป็นเครือยาศกันด้วย
ใช่ ค่ะ แต่จะ เชื่อมโยงกันหรือไม่โดยเฉพาะบ้านของครูจันทนี
อันนี้ชัดเจนว่ามีร่องรอยการถูกทำร้ายร่างกายก่อนจะเสียชีวิต
เดี๋ยวรอความคืบหน้าจากทางตำรวจนะคะส่วนเรื่องนี้